แต่ว่าข่าวที่จะนำเสนออาจจะไม่ชื่นใจ

ไม่ได้ใช้คำไม่เหมาะนะแต่ว่าต้นนี้เขาชื่อต้นแบบนี้เลย
ต้นแกล้งขี้พระร่วง
ขี้ก็คือขี้นะเอาจริงคุณผู้ชมขอไปใช้คำนี้เป็นขี้

เขาบอกว่าใบมีกลิ่นเหมือนอุจจาระเลย
หลายคนพอดมไปก็โอ้โหถึงกระสายหน้าเลยนะครับ
เอาไปดูกันฮะ
โอ้โฮ
ขยี้บี้ดม
โอ้โหนั่นหนักเลยช็อตขยี้แล้วเอามาดม

กลิ่นก็จะติดมือไปแบบนั้นนะฮะเขาบอกว่า

เออนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ใครไปที่อุทยาน

หรือว่าเขาหลวงที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
อากาศดีนะมีหมอกบางเลยตอนเช้านะครับ
แต่ว่าหนึ่งไฮไลท์คือการเดินลุยบุกป่า
ท้าพิสูจน์กลิ่นของต้นแกล้งขี้พระร่วง
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สมัยโบราณที่ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
แต่ถ้าไม่อยากเป็นลมเขาบอกว่าอย่าเด็ดมาดมเด็ดขาด
เหมือนพี่คนนี้นี่ดูดิขยี้บี้อยู่นะแล้วก็เดี๋ยวดม

นะครับเขาบอกว่าอย่าเด็ดมาดมเด็ดขาด
ไม่ใช่เพราะมีพิษนะแต่กลิ่นเหมือนชื่อจริงนะฮะ

ดูพี่คนนี้เขาสักหน่อยฮะ
คล้ายเครื่องคล้ายคลึงกัน
ตกลงคือเขาเรียกว่าต้น ที่พระร่วงเลยใช่ไหมฮะพระร่วงครับผม

คือไม่ได้พูดอะไรนะแต่มีอยู่เสียงเดียว
แล้วก็ลองขยี้ดมอีกสักครั้งหนึ่ง
เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้รู้จริงนะครับ
เขาบอกว่าหลายคนพอดมไปถึงกับแบบผอืดผอมนะ
แล้วก็เหมือนจะอาเจียนนะนะบางคนที่ดมไปนะ
ส่วนที่มาของชื่อต้นแกล้งขี้พระร่วง
นายนรงคงเอียดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติรามคำแหง
ก็เปิดเผยนะครับว่าตามตำนานสมัยสุโขทัย
เล่าขานกันมาแบบนี้นะฮะบอกว่าพระร่วงได้เสด็จผ่านป่า
ซึ่งก็คือป่าเขาหลวงในปัจจุบันนี่แหละ
แต่บังเอิญพระองค์เกิดปวดพระบังคนหนักนะครับ
หรือว่าปวดท้องหนักก็เลยนั่งขับถ่าย
แต่นั่งขับถ่ายในป่าจะใช้อะไรเช็ด

ก็เลยใช้ใบไม้นี่แหละมาเช็ด
บางคนใช้ใช้กิ่งไม้

บางคนนั่นคือคือบางคนคนอื่นไม่ใช่ดิฉันเนี่ยคุณเล่ามาเขาเล่ามา

อย่าเอากิ่งที่มีหนามหรือว่ากิ่งที่ขลุขะนะ
เรียบหน่อยเอาใบไม้นี่แหละครับ

จากนั้นก็เลยกลายเป็นที่มาของต้นแกล้งขี้พระร่วง
เพราะว่าแกล้งคุณบอกว่าเป็นคำเหมือนว่าปาดใช่ไหม

แก้โรคลมชักแล้วก็โรคหวัดในไก่

มีประโยชน์เหมือนกันเป็นสมุนไพรได้
แกงขี้พระร่วงจะขึ้นอยู่ตามป่าดิบแร้งนะครับ
กระจายอยู่ในอุทยานแห่งชาติรามคำแหงสุโขทัย
เมื่อเอาใบหรือกิ่งมาขยี้จะมีกลิ่นคล้ายอุจจาระและค่อนข้างเหม็น
หลายคนพิสูจน์แล้วก็หลายคนก็กลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่
เพราะว่าพอดมคืออยากดมไง
พอดมไปอึ้งแล้วก็หัวเราะเลย

ใครที่เคยไปพิสูจน์แล้วนะฮะ

ต้นแกล้งขี้พระร่วงส่งมาบอกไลน์หน้าจอกันหน่อยฮะ
ว่าเหม็นขนาดไหน